เห็นเขาบอกว่าเขาขอโชคกันทางออนไลน์นะ

ประชาชนนี่ได้โชคกันไปเยอะแยะ

และคืออะไรเชิญติดตามรับชมครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้โลกโซเชียล
ต่างพูดถึงเรื่องของรากไม้แปลกรูปร่างคล้ายคน
ที่ให้โชคกับผู้ศรัทธากันอย่างล้นหลาม
วันนี้ตลอดข่าวจึงรวบรวมเรื่องราวรากไม้แปลกลักษณะคล้ายขนมาฝาก
รากไม้ที่ว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรและปรากฏขึ้นที่ไหนบ้าง

เริ่มกันที่รากไม้แปลกให้โชคต้นแรกที่กำลังโด่งดังที่สุดในตอนนี้
กับพี่สาวรากต้นโพรูปร่างแปลกคล้ายหญิงสาว
ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร

เมื่อสักครู่ก็คือรากไม้รูปร่างประหลาด
ที่มีลักษณะคล้ายหญิงสาวปรากฏออกมาจากต้นโพ
ซึ่งหลายคนก็เรียกว่าพี่สาว
ที่กำลังโด่งดังที่สุดในตอนนี้นั่นเอง
ซึ่งพี่สาวเป็นรากไม้ศักดิ์สิทธิ์
ที่ให้โชคกับผู้ที่ศรัทธามาแล้วหลายต่อหลายคน
โดยมีคนเล่าว่าภายในรากไม้ต้นนี้
มีวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
รูปร่างสวยสง่าสถิตอยู่ภายใน
ซึ่งพี่สาวมักจะให้โชคในเรื่องของการค้าขาย

โดยผู้ศรัทธาสามารถขอโชคได้ถึงสองช่องทาง
ทั้งแบบขอโชคถึงที่หรือจะขอผ่านออนไลน์ก็สามารถทำได้
หากเราได้รับโชคสมปรารถนาก็จะต้องนำของสวยงาม
เช่นสร้อยไข่มุกตั้งหูหรือมงกุฎมาถวายแก้บน
ซึ่งพี่สาวได้ตั้งอยู่ที่บริเวณต้นโพ
ตรงถนนประดิษฐ์มนูธรรมแขวงลาดพร้าว
จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ไปต่อกันที่แม่สร้อยรากไม้แปลก
คล้ายสาวใหญ่แห่งกะบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

คือภาพของรากไม้ศักดิ์สิทธิ์ขวัญใจชาวกบินบุรี
ที่ปรากฏขึ้นมาตรงกลางระหว่างลำต้นของต้นไม้เด่นเป็นสง่า
ซึ่งหลายต่อหลายคนก็ได้รับโชคจากแม่สร้อยกันมาหลายต่อหลายครั้ง
โดยคนที่ได้รับโชคจากแม่สร้อยจะนำของสวยงามมาถวายให้กับแม่สร้อย
เช่นสร้อยไข่มุกตั้งหูหรือมงกุฎเป็นต้น
เพราะของเหล่านี้เป็นสิ่งที่แม่สร้อยชื่นชอบนั่นเอง
ใครจะไปขอโชคก็ไปได้แถวโรงเรียนสามมิตรศึกษาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบหกแล้ว
เคล็ดลับครับถ้าใครอยากจะขอโชคกับพี่สาวแนะนำนี่นะ
เครื่องประดับเครื่องสำอางแบบนี้นะครับเอาไปขอได้พี่สาวเขาชอบมากเลยนะครับ
เครื่องประดับอย่างนี้แล้วเหรอเอาไปมอบให้พี่สาวเหรอ?

ปกติเครื่องประดับอย่างนี้ผมไม่ค่อยได้ให้พี่สาวนะ

สร้อยแหวนเงินทองก็ต้องให้เขาแหละ

อายุเยอะแล้วอย่างนี้แหละเสียตังค์เยอะ